ชัยภูมินะคะเขาไปเจอลูกจอราเข้
โอ้โหมาเจอลูกจราเข้แบบนี้

กลัวสิฮะไปดูกันหน่อย
เอ้ยเอายังไงล่ะทีเนี้ย
มาอย่างนี้คุณจะทำยังไง

แจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนเลยเผื่อมันมีอีก
นั่นน่ะสิมันมายังไงก่อน
ไปถามคุณวิศนุลาบขุนทศเจ้าของบ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่เจ็ด
คุณวิศนุเจ้าของบ้านไปเจอลูกจอราเข้ในเบาะน้ำข้างบ้าน

ก็เลยพาไปดูไปชี้จุดที่เจอลูกจอราเข้

แล้วเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณชนะน้องใบตอง
ช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณวิศนุนำไฟฉายพร้อมกับฉมวก
จะไปหาปลารอบบ่อน้ำข้างบ้านนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าไปเจอไอ้ตัวบางอย่าง
กำลังว่ายน้ำหากินปลาอยู่ริมบ่อ
ลักษณะคิดในใจมันตัวเงินตัวทองแน่เลย
ก็เลยใช้ไม้กดคอไว้เออแล้วจับขึ้นมาดู
พอจับขึ้นมาดูเท่านั้นแหละถึงกับพังงะเลยค่ะคุณ
เพราะดูชัดแล้วมันคือจอราเข้
จากนั้นนะคะคุณวิศนุวิ่งขึ้นจากบ่อ
แต่มือเนี่ยยังกำจราเข้เอาไว้นะ
ก็ตรงขาเนี่ยก็วิ่งไปด้วย
วิ่งมาโทรหาน้องในหมู่บ้าน
กู้ภัยมาช่วยดูซิมันจราเข้จริงไหม
แล้วมันมาจากไหนแล้วมันจะมีตัวพ่อตัวแม่มันอีกไหม
นั่นไงเอาลูกมันบางต้องรีบวิ่งมาก่อนเดี๋ยวแม่มันตามมา

ทางคุณวิศนุเองบอกงงเหมือนกัน
ลูกจอราเข้เนี่ยโผล่มาในบ่อน้ำนี้ได้ยังไง
เพราะว่าของตัวคุณวิศนุเองเนี่ย
เขาหาปลาหาสัตว์น้ำในบ่อนี้มายาวนาน
ไม่เคยจะมาเจอลูกจราเข้มาก่อน
ใครมาปล่อยไว้เหรอหรือมันมาโผล่ได้ยังไง
งานนี้คงต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบหน่อย
จราเข้นะคะคุณไม่ใช่ปลาหางนกยูงนะคะ
จะมาเลี้ยงเนอะ เออ ไม่ได้

จระเข้นะคะไม่ใช่ปลาหางนกยูง
มันมายังไงแบบนี้

ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมาได้ยังไงแล้วตอนนี้เขาเอาไปไว้ที่ไหน